พาไปฟังเรื่องราวของฝีพายหญิงเป็นชาวไทยเชื้อสายมอนนะคะ

เธอบอกว่าเธอเคยลงแข่งเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
ให้พระมหากษัตริย์ถึงสองพระองค์ได้ทอดพระเนธ

ยังคงรำลึกถึงพระมหากรุณาที่คุณอยู่ไม่เคยลืมค่ะ

อืม อายุท่านโอ้โหเขาเขาลงน้ำลงท่าช่วยบ้านเมืองเนาะ
ลงลุยน้ำลุยท่าช่วยรัศดรเต็มที่เลย
ทำไมได้เนอะ

คิดถึง นะ
นี่คือคุณยายสาคอนพิษสมัยในวัย แปดสิบเก้า ปีนะคะ
เป็นชาวไทยเชื้อสายมอนอยู่อำเภอสามโคกในจังหวัดปฐุมธานี
คุณยายก็เล่าความในใจบอกว่า
ทุกวันนี้ยังคงรำลึกในรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
แม้ว่าในชีวิตจะเคยได้ชื่นชมพระบารมีของพระองค์เพียงครั้งแรกและครั้งเดียวเมื่อ เจ็ดสิบ ปีก่อนค่ะ
ขณะที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินมาทอดพระเนตรการแข่งเรือพาย ร่วมกับพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล รัชกาลที่ แปด
ในวันที่ แปด พฤษภาคม ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ที่อาคารเรือนแพขาวริมแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดปทุมธานีหลังเก่า ในตำบลบางปรอก อำเภอเมืองปทุมธานีค่ะ
ครั้งนั้นเนี่ยคุณยายสาครได้สมัครเป็นฝีพายหญิงร่วมลงแข่งขันต่อหน้าพระที่นั่งแม้จะตื่นเต้นแต่ในใจก็ตั้งมั่นบอกว่าจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะ
จากวันนั้นคุณยายสาคอนก็ไม่มีโอกาสได้ชื่นชมพระบารมีของพระองค์อีก แต่ก็ได้ติดตามพระราชกรณียกิจจากข่าวในพระราชสำนักอย่างต่อเนื่อง
เห็นพระองค์ทรงงานอย่างหนักเพื่อราษฎร ก็ยกมือไหว้ผ่านจอโทรทัศน์ทุกครั้ง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ค่ะ